ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นงานลอยกระทงที่จังหวัดระยองค่ะ
หลังลอยกระทงกันเสร็จมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
คือมีเหตุทะเลาวิวาสกันแต่ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นลูกน้องของผู้ใหญ่บ้าน
อีกฝั่งหนึ่งเป็นแม่ค้าขายหมาล่าและขายเครื่องดื่มอยู่ในงาน
แต่เรื่องนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับทั้งสองฝ่ายซึ่งก็ให้ข้อมูลที่ยังไม่ตรงกันสักเท่าไหร่
เลยอยากให้คุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้วก็ช่วยวิเคราะห์ไปพร้อมกัน

นี่ค่ะวุ่นวายไหมล่ะคะงานลอยกระทง มีปืนนี่ฝั่งผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ
แล้วก็จะได้ยินเสียงอีกฝั่งนึงว่ามาตบเมียกูทำไมตบเมียกูทำไม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดชากผักกู่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ผู้ใหญ่บ้านคือเสื้อสีเหลืองนะคะแล้วก็มีแม่ค้าเขาก็ตั้งร้านขายของขายอาหารนะคะ
ในคลิปมันชุลมุนมากแต่เท่าที่เห็นก็คือมีคนมาห้ามผู้ใหญ่บ้านที่ถือปืนอยู่
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ตะโกนถามตลอดเลยว่าตบเมียกูทำไมตบเมียกูทำไม
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนลอยกระทงกันเสร็จแล้วก็เนี่ยมีเรื่องกันเลยอะค่ะ
ทางฝั่งที่เป็นฝั่งลูกบ้านเป็นคนที่ไปขายของในงานนะคะ
นางสาวรุ่งทิพย์ค่ะอายุสามสิบเอ็ดปีและนายชัยวัฒน์อายุสามสิบสองปีเป็นสามีภรรยากัน
ทางฝั่งนี้เขาแจ้งความนะคะสพนิคมพัฒนาแล้วเขามีใบรับรองแพทย์มาด้วย
นี่เขาบอกนี่ไงเขาโดนตบหน้าด้านขวาเขาเนี่ยช้ำเลย
มีแผลถลอกที่ริมฝีปาก มีแผลถลอกที่มือขวา แล้วเอาปลอกกระสุนมาด้วยนะคะ
เอามาให้ตำรวจเลยบอกว่าเนี่ยปลอกกระสุนเนี่ยผู้ใหญ่บ้านอะ มีปืนอะ
นี่บาดแผลต่างนะคะเขาก็เลยขอความเป็นธรรมนี่ปลอกกระสุนค่ะ
เขาก็ขอความเป็นธรรมแล้วก็แจ้งความกับตำรวจที่เขาต้องร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็ต้องออกสื่ออะไรแบบนี้เพราะเขากลัวไงผู้ใหญ่บ้านจะมีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า
คดีมันจะคืบหน้าไหมอะไรไหมนะคะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ตำรวจสพนิคมพัฒนาเรียกผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติมค่ะ
นายชัยวัฒน์นะคะตัวผู้เป็นสามีนะคะนายชัยวัฒน์บอกว่าผมมาถูกผู้ใหญ่บ้านชักปืนมาขู่
แต่ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะไม่เคยคุยกับผู้ใหญ่บ้านมาก่อนเลยด้วย
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้สี่โมงเย็นเมื่อวานเขาไปขายหมาล่ากับเครื่องดื่ม
ภายในงานลอยกระทงนะคะคนในครอบครัวที่มาช่วยอะเป็นผู้หญิงหมดเลย
ตัวนายชัยวัดเป็นผู้ชายคนเดียว ปรากฏว่ามีลูกน้องของผู้ใหญ่บ้าน ขายของเหมือนกัน
เดินมาถามเหมือนกับมาเช็คราคาว่าร้านคุณขายเท่าไหร่อยากรู้อะไรแบบนี้
ลูกน้องผู้ใหญ่บ้านเดินมาถามว่าขายเท่าไหร่ พี่สาวนายชัยวัฒน์ตอบไปว่า
พี่ขายเท่าไหร่ก็ขายไปเถอะจะมาถามราคากันทำไม
ทีนี้สองทุ่มกว่าขายของกำลังขายดีเลยลูกน้องผู้ใหญ่บ้านมาอีกค่ะ
แต่ทีนี้เป็นผู้ชายมากันสี่คน มาเรียงกันอยู่หน้าร้านจิบเบียร์จ้องหน้า
นายชัยวัดบอกว่าผมก็รู้สึกไม่ปลอดภัยผมเป็นผู้ชายคนเดียวที่มาช่วยขายขายของ
เนี่ยผู้หญิงหมดเลยก็เลยเดินไปถามว่า มาจ้องแบบนี้มีอะไรหรือเปล่า
จังหวะนั้นภรรยาของนายชัยวัดคือนางสาวรุ่งทิพย์มาห้าม มาพูดในลักษณะที่ว่ามีปัญหาอะไรกัน
เท่านั้นแหละ ผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามา คือได้ยินเหมือนกับนางสาวรุ่งทิพย์
คงจะพูดกับสามีอะไรนะมึงมีปัญหาอะไรกันมันมีคำว่ามึงด้วย
ผู้ใหญ่บ้านมาเลยค่ะมาถามว่ามึงพูดมึงกับใคร
ประมาณว่าทำไมต้องมาขึ้นมึงขึ้นกูกันด้วยง้างมือตบหน้าเธอเลยนะคะ
ทีนี้ตัวนายชัยวัดก็เลยกระโดดต่อยเพื่อช่วยเมียมันก็เลยชุลมุนวุ่นวาย
ผู้ใหญ่บ้านให้ลูกน้องมาซ้อมเอาลูกน้องมาช่วยโอ้โหมันเลยชุลมุนอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
ทีนี้หลังเที่ยงคืนเขาก็แบบเหมือนกับเก็บร้านเก็บอะไรกันแล้ว
แต่ผู้ใหญ่บ้านเหมือนยังคาใจอะไรกันอยู่อะ ตัวนายชัยวัฒน์บอกว่าผมก็ยังคาใจ
ผมเลยขอถามผู้ใหญ่บ้านอีกที ตบเมียผมทำไมเท่านั้นแหละผู้ใหญ่บ้านชักปืนขู่เลยค่ะ
เข้าไปถามว่ามึงตบเมียกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็มึงไม่ไรมึงเกี่ยวนะตามคลิปเลยครับที่มีคลิปออกไปครับ แล้วเขาฟักปืนมาครับแต่เขาไม่ได้ยิงนะเขาก็แค่ขึ้นลำแล้วเขาก็ขู่ใช่ป่ะถ้าผมที่ตามคลิปที่บอกยิงเลยยิงเลย เขาก็ไม่ยิงใช่ไหมแล้วก็มีคน ห้ามดึงเข้าไปใช่ป่ะ พอผมเห็นเขาเก็บปืนใช่ป่ะพวกผมก็เลยวิ่งตามไป ตค่ะ อืม จ้ะ อืม อืมามไปเพื่อแบบจะไป เอาเขาครับไม่
เพื่อไม่ให้เขาใช้อาวุธปืนนะพี่แต่มันก็มีเหตุตะลุมบอลด้วยกับเขานะครับ
เขาเลือกตั้งอะไรอย่างนี้ครับคือผมไม่เคยเลือกเขาไม่เคย
ทีนี้ค่ะตัวภรรยาก็คือตัวนางสาวรุ่งทิพย์นะคะก็บอกว่าจะแค่ไปห้ามแฟนจริงนะ
เพราะกลัวว่าฝ่ายผู้ใหญ่บ้านเขาจะมีปืนหรือเปล่าที่พูดว่ามึงมีปัญหาอะไรกัน
เหมือนกับพูดกับแฟนตัวเองพูดกับสามีตัวเอง
เธอก็ตั้งใจจะมาขายของทำมาหากินไม่ได้จะมามีเรื่องอะไรเลย
จิบเบียร์แล้วก็นั่งแบบอย่างนี้แล้วก็กระดิกเท้าอะไรอย่างนี้
คือขยับกระเป๋าไปมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็รู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วเราพูดพูดมึงจริงตามที่ ใช่
จริงหนูพูดเฮ้ยมึงมีปัญหาอะไรกัน
แต่หนูอะกะจะไปถามแฟนหนูว่าแฟนหนูอะหนูหนูกะว่าจะจะให้เขาอะเข้าไปที่ร้าน
คือเข้าไปก่อนเพราะว่ากลัวมีปัญหาแน่นอน
หนูอายมากค่ะหนูอายมากแล้ว
หนูก็อายแหละเพราะว่าคนเยอะอยู่ในที่ชุมชนอะ
และเราไปทำมาหากิน อืมอันนี้ก็คือข้อมูลทางฝั่ง
มีภรรยาที่ถูกทำร้ายแล้วก็ถูกผู้ใหญ่บ้านชักปืนมาข่มขู่นะคะ
เราฟังข้อมูลทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านกันด้วยดีไหมคะ
ทางผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่ชัยพรอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นผู้ใหญ่หมู่สี่บ้านหนองบอน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่จริงเลย
ผู้ใหญ่บ้านบอกไม่จริงอย่างที่ถูกกล่าวหา
ขอชี้แจงหน่อยวันลอยกระทงผมก็ไปทำหน้าที่ตามปกติ
เพราะผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ต้องไปมอบรางวัลในงาน ครับ
ก่อนเกิดเหตุตอนเย็นอันนี้ผู้ใหญ่บ้านในงานค่ะที่ไปมอบรางวัล

ช่วงเย็นเย็นไปช่วยระงับเหตุวิวาสระหว่างลูกน้องผม
กับทางฝั่งสามีภรรยาทางนั้น
เพราะว่าเหมือนกับทางนายชัยวัดกับรุ่งทิพย์อะ
จริงแล้วไปทะเลาะกับแม่ค้าอีกร้านหนึ่งด้วยนะ
พูดจาไม่ดีอะไรประมาณแบบเนี้ย
ทีนี้ฝ่ายนายชัยวัดกับนางสาวรุ่งทิพย์สองสามีภรรยา
มายืนล้อมมาพูดจาดูหมิ่นเหมือนกับแบบพูดจาไม่ดีใส่ผู้ใหญ่บ้าน
มาพูดจาหาเรื่องพูดจาไม่ดี
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เหมือนกับพูดสวนกลับไปเล็กน้อย
แล้วก็สะบัดมือของนางสาวรุ่งทิพย์ที่มาจับแขน
ที่บอกว่าโดนตบหน้าไม่จริง
สะบัดมือที่มาจับแขนต่างหากล่ะ
ผู้ใหญ่บอกผมไม่ได้ตั้งใจไปตบหน้า
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจริงก็แยกย้ายกันไปแล้วรอบนึงนะ
แต่เขามาเดินตามผมจนมีคนจับแยก
ทีนี้ พอเลิกงานปุ๊บ ทางฝั่งสามีภรรยาเขายกพวกมาพร้อมมีดปอกผลไม้
มีไม้เบสบอลด้วยจะมาทำร้าย
ฝั่งผู้ใหญ่บ้านบอกฝั่งผมต่างหากที่ต้องวิ่งหนี
สุดท้ายที่ต้องยิงปืนไม่ได้ขู่นะ
ยิงปืนเพื่อระงับเหตุเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
เพราะทางฝั่งสามีภรรยาเขามีทั้งมีดมีทั้งไม้เบสบอล
ส่วนผู้ชายสี่คนที่บอกว่าเป็นลูกน้องผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บอกว่าเขาไม่ใช่ลูกน้องผมนะ

ทีนี้ผู้ใหญ่บอกว่าผมก็ปรึกษากับทางทีมกฎหมายแล้ว
ผมจะดำเนินคดีด้วยเพราะผมก็เจ็บ
เดี๋ยวจะดำเนินคดีทางฝั่งนั้นเหมือนกัน
ไปแล้วผมก็เดินออกมา ได้ปีมาเลยครับ ถึงหน้าเวทีพร้อมอาวุธครบมือ ผมผมต้องการหลีกเลี่ยง เลย เวที อ่าอ่า ค่ะค่ะ จนสุดท้ายใครมาห้ามปรามได้คะ ไม่มี ไม่มีครับ เพราะว่าผมโดนตีจนกองกับพื้น พิจารณาแล้วเรา มองเห็นความไม่ปลอดภัยของชาวบ้าน อืม อืม

แต่ก็ไม่หยุดครับ
ฟังข่าวมาถึงช่วงนี้แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ
ว่าก่อนที่มันจะมีเหตุวุ่นวายตามที่เห็นในคลิปภาพภาพซ้ายมือนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าเขาไประงับเหตุวิวาส
ระหว่างสามีภรรยาคู่นี้ที่ไปทะเลาะกับแม่ค้าอีกร้านหนึ่งด้วยนะ
เพราะว่าสามีภรรยาคู่นี้ไปพูดจาหาเรื่อง
ไปพูดจาไม่ดีกับแม่ค้าอีกร้านนึง ครับ
เธอบอกว่า แหมอย่าหาว่าเข้าข้างผู้ใหญ่บ้านเลยนะ
แต่อยากจะยืนยันอีกเสียงหนึ่งให้กับผู้ใหญ่บ้าน
บอกเลยว่าฝ่ายสามีภรรยาออกมาพูดความจริงเถอะ

นี่ไงเธอเหมือนกับให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า

ไม่ได้มีแบบไปตบหน้าทางฝั่งนั้นเลย

เรื่องมันเลยข้อมูลไม่ตรงกันแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะเดี๋ยวรอผลสอบนะคะ
ก็จะสรุปบทลงโทษทางวินัยออกมาส่วนเรื่องคดีความก็ตำรวจจะเป็นคนดำเนินการนะคะ
เพราะว่าทางฝ่ายสามีภรรยาเขาบาดเจ็บเขาก็แจ้งความดำเนินคดี
ฝ่ายผู้ใหญ่บ้านบอกว่าทางผมก็เจ็บเหมือนกันผมก็จะดำเนินคดีเหมือนกัน
แม่ ไม่รู้ใครเป็นใคร ปวดหัวเลยเนี่ย ค่ะ